เดือนนี้กุมภาพันธ์เนี่ยมีวันสำคัญหลายวันนะก่อน

ซึ่งเขามีการคาดการณ์กันว่าเม็ดเงินจะไม่ค่อยสะพัดเท่าที่ควร
แต่เม็ดเงินจะมาสะพัดในวันนี้คือมาคบูชาเพราะอะไร
เขาบอกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันซบเศร้าอะค่ะ
เศรษฐกิจก็ซบเซาการทำมาค้าขายก็ฝืดเคืองไม่ค่อยดี
คนก็เลยหันมาทำบุญเสริมดวง
คือหันมาทำบุญเสริมดวงขอให้เศรษฐกิจดีขอให้ค้าขายดีขึ้นนะคะ
ก็เลยคาดการณ์กันว่ามาครับบูชาปีนี้
เม็ดเงินจะต้องสะพัดเศรษฐกิจจะต้องดีขึ้นได้บ้าง
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันหน่อยค่ะ พุทธศาสนิกชนต่างนำดอกไม้ธูปเทียนนำมา
กราบไหว้ขอพรพระพุทธรูปที่วัดพนัญเชิงราชวรวิหาร
ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีจุดประสงค์เดียวกัน
คือขอให้ชีวิตรุ่งเรืองมีความเจริญก้าวหน้า
และขอพรให้สภาพเศรษฐกิจดีขึ้นบ้านเมืองสงบสุข
แค่แบบมีความสุขแล้วก็พอมีพอกินไม่
ไม่ได้แบบว่าฝืดเคืองเท่าไหร่อย่างนี้ค่ะ
อยากให้บ้านเมืองสงบสุขค่ะแต่ว่าก็แล้วแต่ว่าบ้านเมืองจะเป็นยังไงค่ะ
เพราะว่าเราไม่สามารถตัดสินใจได้ค่ะ
ขณะที่บางคนกลับมองว่าการทำบุญนั้น
เป็นกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา
และเป็นสิ่งที่ชาวพุทธต้องปฏิบัติกันอยู่แล้ว
แต่ในเรื่องเศรษฐกิจนั้นก็ยังคาดหวังอยู่กับการเลือกตั้ง
โดยเชื่อว่าการเลือกตั้งนั้นเป็นปัจจัยหลัก
ที่จะทำให้เศรษฐกิจกลับมาดีเหมือนเดิม
แย่มากครับตอนนี้ก็บอกว่า
แย่อยากให้เลือกตั้งเร็วอะครับ

อยากให้เศรษฐกิจดีขึ้นก็เพราะว่าเลือกตั้งใหม่
เพราะว่า
ฟื้นฟูขึ้นกลับมาเหมือนเดิม
พระมหาปกรณ์ฐานุตโมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงราชวรวิหารบอกว่า

มีพุทธศาสนิกชนหลั่งไหลเข้ามาทำบุญอย่างต่อเนื่อง
ทั้งการบริจาคทานและการถือศิลป์
อกจากนี้ยังพบว่าคนรุ่นใหม่อย่างกลุ่มวัยรุ่น
ก็ต่างหันมานิยมเข้าวัดทำบุญมากขึ้น

และความศรัทธาในพระพุทธศาสนา
พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
เปิดเผยถึงผลสำรวจในการใช้จ่ายของผู้บริโภค
ในช่วงวันมาคบูชาปีนี้
พบว่ามีเงินสะพัดมากกว่า สองพันหกร้อย ล้านบาท
มีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง บาท
หรือเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละสามเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา
เนื่องจากผู้บริโภครู้สึกว่ายิ่งเศรษฐกิจไม่ดี
ยิ่งต้องมาทำบุญเสริมดวงมากขึ้น
เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน อืมเพื่อความเป็นสิริมงคลนะก็อย่างที่เราถามคุณผู้ชมแหละไปเข้าวัดทำบุญแล้ว